ส่วนอีกที่หนึ่งอยู่ภาคใต้เหมือนกันไม่ใกล้ไม่ไกลกันนะคะ

มีพิธีสมโพธิยิ่งใหญ่เลยค่ะจัดเป็นประจำเลยนะคะ
นั่นก็คือพิธีหามเกี้ยวมงคลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว
ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับไปกันเลยนะคะ
คุณผู้ชมงานนี้เนี่ยคึกคักมากเลยค่ะ
เป็นบรรยากาศบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงตำบลอานรูอำเภอเมืองปัตตานีค่ะ
มีการจัดงานมหากรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขึ้น ครับ
งานนี้ค่ะมีพิธีหามเกี้ยวมหามงคลหรือเกี้ยวเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
นี่ค่ะชาวบ้านเอ่ยทหารเอ่ยหน่วยงานต่างมาช่วยกัน
หามเกี้ยวเป็นการอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว มาประทับบนเกี้ยวมหามงคล
แล้วก็แห่ไปรอบนะคะเพื่อให้ประชาชนได้มีโอกาสสักการะองค์เจ้าแม่
คือเขาแห่ไปรอบเมืองปัตตานีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดเส้นทางก็จะมีผู้เลื่อมใสศรัทธามารอสักการะอยู่ริมถนนเป็นจำนวนมาก
บรรยากาศนี่คึกคักสุดเลยค่ะคุณผู้ชม
สำหรับพิธีอันเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มก่อเหนียวนี้นะคะ
ถือว่าเป็นกิจกรรมเด่นอีกกิจกรรมหนึ่ง
ในงานมหากรรมท่องเที่ยวปัตตานีอาเซียน
เป็นประเพณีท้องถิ่นที่ทำกันมาทุกปีค่ะ
นอกจากนั้นภายในงานเนี่ยนะคะก็ยิ่งใหญ่มาก
เพราะว่ายังมีกิจกรรมการแสดงมากมายนะคะ
ทั้งการแสดงของคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยสงครานครินวิทยาเขตปัตตานี
นิทัศกาลศิลปะการบันเลงดนตรีพื้นบ้าน
เสวนาเกี่ยวกับชุมชนชาวจีนในปัตตานีรวมถึงวิถีชีวิตชุมชนด้วย
เรียกได้ว่าสวยงามมากทีเดียว
แล้วก็มีการแข่งขันรำโนราด้วยคุณ

นี่ค่ะเป็นการผสมผสานวัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ศิลปะการแสดง

แล้วก็ยังเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวปัตตานีอีกด้วย
สุดยอดเลยเป็นงานใหญ่ประจำปีเลยนะคะ
เป็นงานประเพณีที่สืบสารสืบทอดกันเอามา
คือจริงแล้วเนี่ยคือประเพณีนี้เนี่ยเป็นของคนไทยเชื้อสายจีนด้วยถูกไหม
แต่ว่าก็มีการสอดแทรกศิลปะวัฒนธรรมไทยเข้าไป

เพราะว่าชาวปัตตานีเองหรือจังหวัดใกล้เคียงทางภาคใต้เอง
ก็เป็นคนไทยที่มีหลากหลายเชื้อชาติ
ผสมแล้วก็อาศัยอยู่ร่วมกัน